เวลาน้อยใจแฟนน้อยใจสามี

น้อยใจเป็นยังไงเวลาน้อยใจ

ฉันก็เงียบให้รู้เอง

อะไรอย่างนี้ แหมแววตานี่มันออกจริงนะ
ผู้หญิงคนนี้น้อยใจสามี

มาทำฉันอย่างนี้ฉันไม่พอใจ

เขาไปแอบในท่อระบายน้ำสี่วัน

ไม่กินอะไรเลยตั้งแต่วันลอยกระทงอะ อุ้ยนี่เรื่องจริง
ถามว่าแอบทำไมก็สามีเอามาเงกมาเขกหัว น้อยใจ ตามแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหน ไม่ แล้วสามีตามป่ะ
ตามง้อเนี่ย เออ แล้วก็ไม่รู้เมียโกรธเรื่องอะไร มารู้ตอนวันที่เจอเอาก็เอามาเงกมาเขก
สุดท้ายสามีต้องคานไปในท่อไปง้ออะ โอ้โหนี่แล้วทำไมถึงแบบจะไปซ่อนไป

อยู่ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกหากันอยู่สี่วันนะ

ฟังเหมือนจะขำนะแต่ชาวบ้านชาวช่องครอบครัวเขาเป็นห่วง
ตำรวจเอ่ยผู้นำชุมชนเอ่ยพากันหา
สุดท้ายต้องมุดท่อไปเกลี้ยกล่อม
น้องคนนี้ชื่อน้องจ๋าอายุยี่สิบเอ็ดปี
คุดคู้ในท่อระบายน้ำคุณผู้ชมไม่ได้กินข้าวมาสี่วัน
สุดท้ายพยายามเกลี้ยกล่อมเธอไม่ออกมา
สุดท้ายคนที่ทำให้ทุกอย่างจบคือสามีนั่นแหละ
คานไปในท่ออะพี่ขอโทษนะ

เธอเป็นคนเริ่มเธอก็ต้องเป็นคนจบให้สวยสิ
สภาพอ่อนแรงและนำตัวส่งโรงพยาบาล
เป็นอะไรมากไหมอะ อิดโรย ไม่ได้กินข้าวตั้งสี่วันนะฮะ หลับนอนอยู่ได้ยังไงนะในท่อระบาย
หายไปตั้งแต่บ่ายโมงวันที่แปดคือวันลอยกระทง
คือน้องจ๋ากับสามีสามีคือคุณวิทยาเขาพากันไปเก็บฟืนในป่าเนอะนะฮะ
อยู่ที่ตำบลคำพออุงอำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ดห่างจากหมู่บ้านเขาสักหนึ่งกิโลได้
ดูสิจะเป็นลมอยู่แล้วพอเข้าไปปุ๊บก็ทำงานหาฟึงหาฟืนกันไป
จ๋าขอแยกตัวไปเก็บยางนาสามีก็เก็บฟืนเต็มซาเล้ง
สักพักหนึ่งเอ๊ะภรรยาหายไปไหนจ๋าหายไปไหนนึกว่าตะโกนก็ไม่ตอบ
ตะโกนก็ไม่ตอบนึกว่าเออเขาคงกลับบ้านไปแล้วมั้งอะไรแบบเนี้ย
ช่วยกันตามหานู่นต้องประกาศวิทยุชุมชน
ช่วยกันประชาสัมพันธ์ใครเห็นจ๋าจ๋าอยู่ไหนกลับบ้านด้วยหาไม่เจอ
หายไปหลายวันหากันอยู่หลายวันทั้งชาวบ้านทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ไม่เจอคุณผู้ชมจนกระทั่งก้าวเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดคือเมื่อวาน
วันที่สี่เฮ้ยไปเจอรอยเท้าคนบริเวณอ่างเก็บน้ำนะฮะก็เลยก้มไปดูในท่อ
อ้าวจ๋าอยู่ในท่อนี่มุดเข้าไปคือได้ยินคนมาตามหานะแต่ไม่ส่งเสียงด้วยนะ
ไม่ไม่พูดเลยมีคนตะโกนก็ไม่พูดจนเขาไปเจอเองก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมถึงมาหลบ
แล้วก็มาบอกที่หลังว่าอ๋อน้อยใจที่สามีเอามาเอกมาเขกหัว
ตอนที่ไปหาฟืนเล่นกันแล้วเอามะเงกเขกหัวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่จ๋าเขางอนจริง เตงอย่ามาทำให้เขาโกรธแบบนี้นะ เขาจะหาท่อระบายน้ำ ซ่อนตัว เออ พี่
เออแต่จะบอกคุณผู้ชม ว่าข่าวนี้เนี่ยมันสอนอะไรได้หลายอย่างนะ คะคือถ้า เกิดฟังแล้วมันดูแบบ อื ม
เหมือนขำขันมันก็ขำขันแต่อีกมุมหนึ่งมองถึงเรื่องครอบครัวเขาจะเป็นห่วง
จำไว้แล้วกันว่าเขาอาจจะไม่ชอบให้ไปเขกหัวเขาด้วย
แต่ถ้าเขาขี้น้อยใจขนาดนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะคุณสามี
ต้องระวังเอาใจกันนิดนึงแล้วกันนะคะ